ส่วนเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเรื่องของชุดปฏิบัติการพิเศษ
ทันทีที่คนก่อเหตุเนี่ยเห็นหน้าเจ้าหน้าที่เข่าซุดเลยทีเดียวนะคะ

เอาไปดูภาพปฏิบัติการนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเลยกระทันหัน

เปิดประตูมาเหมือนจะเจอลูกค้า ใช่

นี่แหละพอเจ้าหน้าที่เห็นชุดมานี่คือ
ร่วมกับตำรวจสพนาเชือกค่ะเขาวางแผนล่อซื้อยาบ้าจากพ่อค้ายาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่ตำบลขวาวไร่อำเภอนาเชือก เจ้าหน้าที่ก็เลยให้สายลับเนี่ย
สั่งยาบ้ามาหนึ่งถุงราคาสี่พันบาทนัดหมายให้ส่งมอบกันที่รีสอร์ทนี้
โดยเจ้าหน้าที่เขาก็ซุ่มกันอยู่ในห้องเนี่ยค่ะพอถึงเวลานัด
นายอานัทสุวเสนอายุสิบแปดปีก็มาเคาะประตูพร้อมด้วยยาบ้า
มาส่งตามนัดนะคะ แต่ทันทีที่เปิดประตูเข้ามาแล้วเห็นหน้าเจ้าหน้าที่
สุดค่ะถึงกับจะเป็นลมเลยนะคะเนี่ยค่ะให้การทั้งน้ำตา
ทั้งร้องไห้ไปด้วยสะอื้นไปด้วยบอกว่าเนี่ยคือเขาไม่ได้ตั้งใจว่า
อย่างนั้นว่าอย่างนี้เนี่ยนะคะตรวจค้นตัวก็เจอยาบ้าหนึ่งถุงร้อยเก้าสิบสองเมตร
เขาอ้างไปถึงนายชัยพรทบบัณฑิตอายุยี่สิบปีบอกว่าเป็นคนบอกให้เขามาส่งให้
คือมีการพาดพิงไปถึงอีกคนนึงนะคะเอาฟังเสียงผู้ต้องหาหน่อยค่ะ
เมื่อมีการซัดทอดนะคะนายอานัทคนนี้แหละก็ต้องพาเจ้าหน้าที่ไปถึงนายชัยพร
ที่เขาอ้างว่าเป็นคนมาให้มาส่งเนี่ยพบว่ากำลังซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่กับเพื่อน
ค่ะ ตรวจค้นตัวก็พบยาบ้าเพิ่มมาอีกแปดเม็ดตรวจปัสสาวะก็แน่นอนมีสารเสพติดนะคะ
ส่วนนายเกียรติศักดิ์แสงทัพทิมอายุ ยี่สิบสาม ปี ตรวจปัสสาวะแล้วก็พบสารเสพติดในร่างกายเหมือนกัน
ก็เป็นเพื่อนกันตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน